เป็นอุทาหรณ์ที่น่าสนใจ

น่าจะเคยชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ

ผู้ชายคนนี้เขาชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ

เสียบชาร์จแต่รถเขาอะ

เสียบชาร์จปุ๊บรถระเบิด โอ้โห

อาจจะชำรุดแล้วก็ที่ติดแก๊ส

มันเกิดประกายไฟขึ้นมาทำให้รถระเบิด

กระจกหน้าแตกร้าวนะประตูซ้าย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
นี้เองนายวโสนวิเชียนวัน

เขาก็ขับรถยนต์มาตามถนนแจ้งวัฒนะ

เลี้ยวขวา แต่จังหวะนั้นเนี่ย
เขาก็บอกว่าเอ๊ะโทรศัพท์มือถือเขาแบตจะหมดนะก็เลยชาร์จแบต เสียบโทรศัพท์กับสายชาร์จที่เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ที่เสียบกับช่องจุดบุหรี่อะค่ะ แล้วจังหวะนั้นเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะมีประกายไฟ ครับ

ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

มันระเบิดขนาดไหนสาเหตุคืออะไร
รถคันนี้ยังจอดอยู่ที่บริเวณริมถนนนะคะ
ด้านหน้าสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่าไปดมดู

ประตูรถทั้งสองฝั่งเหมือนกับถูกแรงอัดกระแทกจากแรงระเบิด
ประตูง้างออกมาแบบพังทั้งสองฝั่งเลยคุณผู้ชม
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางก็ไปเก็บรายละเอียดนะคะ
ทั้งในตัวรถด้านท้ายรถ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดระเบิด
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี

เหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นายวสนเขาขับรถมาตามถนนแจ้งวัฒนะค่ะ

ตอนนั้นชะลอรถเพื่อที่จะเลี้ยวขวา

แล้วตัวเองก็เห็นว่าโทรศัพท์มือถือแบตจะหมดแล้ว
ที่เชื่อมต่อกับช่องจุดบุหรี่
เนี่ยค่ะอย่างนี้นี่แล้วมันมีประกายไฟแบบนี้
เสียบประกายไฟมันมาเลย
แล้วก็เสียงระเบิดตามมาเลยทันทีค่ะ
แรงระเบิดดันตัวคนขับรถเนี่ยนะ
ไปติดด้านข้างของประตูฝั่งขวา
กระจกหน้ารถแตกพังเสียหายทั้งบาน
แล้วไฟก็ลุกไหม้ที่คอนโซลรถนะคะ
ตำรวจประจำป้อมแยกหลักสี่เขาก็เข้าไปช่วย

ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาทีก็ดับไฟได้ อืม
ร้อยตำรวจเอกมัยตรีมลิลารองสารวัตร
สอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องบอกว่า
จากการตรวจสอบของตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็พบว่าบริเวณวาวของหัวแก๊สที่อยู่ท้ายรถมันหลวมค่ะ
ทำให้แก๊สรั่วไหลเข้าไปภายในห้องโดยสารของรถ ครับ
จากการสอบถามคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเพิ่งไปเติมแก๊สมาเอง
แก๊สเมื่อคืนกลับเข้าที่พัก

มาเกิดระเบิดขึ้นช่วงกลางวันนะคะ
พอไปตรวจค้นในรถเจอซองบุหรี่กับไฟแชคข้างตัวรถด้วย
ส่วนสาเหตุของการเกิดระเบิด
น่าจะเกิดจากการเสียบโทรศัพท์มือถือไปชาร์จ
แล้วก็ช่องเสียบอาจจะชำรุดเกิดไฟลัดวงจร

แต่ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง
ส่วนอาการของคนขับรถคันนี้นายวสนเนี่ยนะคะ

ก็มีรอยไฟไหม้ที่มือสองข้างนะคะตามตัวด้วย

เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นหมอให้กลับบ้าน
ตำรวจก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำถึงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสนใจมากเหมือนกัน
ใช่ก็ช่วงที่เกิดระเบิดขึ้นมา
ก็โชคดียังประคองรถเข้าข้างทางได้ ใช่ค่ะ
ท่านที่ใช้รถติดแก๊สต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่น
โดยเฉพาะเรื่องการรั่วไหลบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะ
เราอาจจะเข้าเช็คระยะตามกำหนดอะไรที่เขาบอกไว้

ดีไม่จุดบุหรี่สูบบุหรี่อยู่มันอาจจะยิ่งแบบ